หลังจากที่นายธนทรจึงรุ่งเรืองกิจหัวหน้าพักอนาคตใหม่ออกมาเปิดเผยว่ามีบุคคลในพักพลังประชารัฐติดต่อมา
เพื่อที่จะขอสอสอยี่สิบคนของอนาคตใหม่แลกกับการไม่ถูกดำเนินคดีเรื่องต่างนั้น
ล่าสุดพรรคพลังประชารัฐออกมายืนยันแล้วนะครับว่าไม่ใช่เรื่องจริงนะครับ
และจะฟ้องร้องดำเนินคดีฐานหมิ่นประมาท ติดตามในเจาะประเด็นความเคลื่อนไหวการเมืองครับ
เก่งเดินไปช่วงปารักษาของคุณพระอาจารย์ของเติมพลังประชารัฐ
เรื่องดังกล่าวเนี่ยนะครับไม่เป็นความจริงนะครับ
ทางพรรคไม่เคยมีนโยบายแบบนี้ และก็ไม่เคยได้มอบหมายใครให้ไปดำเนินการแบบนี้
นายธนาธรเนี่ยเป็นการโกหกหน้าตายนะครับ พูดเท็จใส่ร้ายพรรคพลังประชารัฐนะครับ
เป็นการเล่นการเมืองที่ผมมองว่าสกปรกที่สุดนะครับ
เพราะว่าทางพรรคพลังประชารัฐเนี่ย
เราทำการเมืองอย่างโปร่งใสนะครับ
ตรงไปตรงมา ภายใต้รัฐธรรมนูญนะครับ
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราไม่เคยคิดว่า
คนรุ่นใหม่อย่างนายธนาธรเนี่ยจะมีพฤติกรรมแบบนี้นะครับ
หลังนายธนทรจึงรุ่งเรืองกิจหัวหน้าพักอนาคตใหม่
กล่าวที่สมาคมผู้สื่อข่าวต่างประเทศประจำประเทศไทย

มีตัวแทนจากภักดิ์พลังประชารัฐ
ติดต่อนางสมพรจึงรุ่งเรืองกิจมารดา
ขอ ยี่สิบ สสแลกกับการไม่ดำเนินคดีกับนายธนาธร
นายธนากรวังบุญคงชนะรองโฆษกพรรคพลังประชารัฐออกมาปฏิเสธกระแสข่าวนี้
ยืนยันว่าไม่เป็นความจริงเป็นการโกหกใส่ร้ายพรรคพลังประชารัฐ
พร้อมย้ำว่าพรรคพลังประชารัฐทำการเมืองอย่างตรงไปตรงมา
โปร่งใสตามระบอบประชาธิปไตยภายใต้รัฐธรรมนูล
ไม่เคยคิดว่าคนรุ่นใหม่อย่างนายธนทรจะทำแบบนี้ได้
จึงมอบหมายให้ฝ่ายกฎหมายดำเนินคดีกับนายธนทรในความผิดฐานหมิ่นประมาท
ส่วนที่นายธนทรประกาศว่าพักอนาคตใหม่จะเป็นแก่นำจัดตั้งรัฐบาล
และพร้อมเป็นนายกรัฐมนตรีเพื่อหยุดยั้งอำนาจคอสชนั้น
ผลเอกประวิตรวงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
ปฏิเสธแสดงความเห็นต่อกระแสข่าวนี้
ยอมรับรู้ข่าวจากสื่อมวลชน
รวมไปถึงกรณีที่ถูกกล่าวหาว่า

ส่งเรื่องให้สารรัฐธรรมนูลวินิจฉัยการขาดคุณสมบัติสส.
เพราะถือหุ้นในธุรกิจสื่อก็ไม่เป็นความจริง
เพราะเป็นเรื่องที่กรกตดำเนินการ
ในส่วนของการจัดตั้งรัฐบาลเนี่ยที่ท่านพอรับทราบมาเนี่ยเริ่มชัดเจนนะคะว่าตอนนี้
แล้วเรื่องขั้วที่สามอะไรเหรอคะ?
ไม่รู้เรื่องไม่รู้จากหนังสือพิมพ์

ที่เขียนทั้งนั้นน่ะ ท่านคะคุณธนาธรบอกว่าการที่เขาถูกศาลรัฐธรรมนูญ

ชจะเกี่ยวอะไรเป็นเรื่องของกกต.
สอดคล้องกับพลเอกประยุทธ์จันโอชา
นายกรัฐมนตรีและหัวหน้าคอสช.
ที่ไม่ตอบโต้นายธนทรพร้อมบอกว่าเป็นเรื่องของกฎหมาย
แม้ส่วนตัวไม่เคยรังเกียจการเข้ามาทำงานร่วมกัน
แต่เชื่อว่านายธนทรคงเลือกเข้าร่วมกับฝ่ายค้าน
นายกรัฐมนตรียังบอกด้วยว่า
หากได้เป็นนายกรัฐมนตรีต่ออีกหนึ่งสมัย
จะมีโคต้าให้กับพักร่วมรัฐบาล
โดยขออย่ามองว่าเป็นการให้เก้าอี้ตอบแทน
แต่ให้มองถึงการมีส่วนร่วมมีสัดส่วน
เลือกคนที่เหมาะสมและมั่นใจว่าจะไม่ถูกตีรวนในสภา

เลขาธิการพักอนาคตใหม่ยังยืนยัน
เดินหน้าเจรจาตั้งรัฐบาลขั้วที่สาม
พร้อมระบุได้มอบอำนาจให้พักอันดับหนึ่งจัดตั้งรัฐบาล
แต่กระทั่งวันนี้ยังไม่มีความชัดเจน
และยังพบว่าประชาชนรู้สึกสิ้นหวัง

นายกรัฐมนตรียังเป็นพลเอกประยุทธ์

ในฐานะพักอันดับสองของฝ่ายที่ไม่เอาคอสช.
จึงจัดตั้งรัฐบาลเองมั่นใจภายในเจ็ดวัน

เพื่อเป็นแก่นำจัดตั้งรัฐบาลขั้วที่สามได้
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน